ที่จังหวัดนครนายกมีเหตุชายคนหนึ่งคลุ้มคลั่ง
ใช้มีดสปาต้านะคะบุกเข้าไปในโรงฆ่าสัตว์ไล่ฟันอดีตภรรยา

กล้องวงจรปิดภายในโรงฆ่าสัตว์เทศบาลเมืองนครนายกบันทึกภาพเหตุการณ์ขณะนายยุทธนาสุทธิชัยฤทธิ์อายุ สี่สิบห้า ปี ถือมีดสปาต้าไล่ฟันอดีตภรรยาจนอาการสาหัส
ขณะที่เพื่อนร่วมงานไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยเพราะผู้ก่อเหตุหลังจากฟันแล้วได้ชักมีดอีกเล่มออกมาแทงซ้ำอีก
หลังก่อเหตุไม่ได้หลบหนีรอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยมีเพื่อนร่วมงานช่วยกันจับตัวเอาไว้เกรงจะไปทำร้ายฝ่ายหญิงอีก
จากนั้นตำรวจสภ.เมืองนครนายกคุมตัวนายยุทธนาไปขังไว้ที่โรงพักโดยแยกขังเดี่ยวเพื่อให้สงบสติอารมณ์เนื่องจากมีอาการคุ้มคลั่ง
กระทั่งเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสี่นาทีวงจรปิดบันทึกภาพเหตุการณ์ขณะนายยุทธนายืนเกาะกลงห้องขัง
ก่อนที่จะเดินไปบริเวณด้านท้ายของห้องขังแล้วถอดเสื้อของตัวเองฉีกออก
ทำเชื่อเป็นเชือกผูกคอตัวเองกับช่องลมของห้องขังทันที
สิบเวรควบคุมห้องขังและผู้ต้องขังที่อยู่ห้องตรงข้ามบอกว่าตอนนั้นตำรวจควบคุมนายยุทธนามาคุมขังไว้ที่ห้องประมาณสิบนาทีมาอยู่ห้องขังได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงก่อนจะปลิดชีพตัวเอง
แม่ของนายยุทธนาผู้เสียชีวิตและญาติก็ร้องไห้ด้วยความเสียใจ
ทำใจไม่ได้กับการเสียชีวิตของลูกชาย
เพราะแม่เพิ่งพูดคุยกับลูกก่อนที่จะเข้าห้องคุมขังเพียงหนึ่งชั่วโมง

มีความสุขมากหลังจากที่ลูกชายห่มผ้าเหลือง
แต่ก็ต้องมาเสียใจกับการจากไปของลูกชาย

ภรรยาขนเสื้อผ้าไปอยู่กับชายคนสนิทที่ห้องเช่าด้วยกัน
ทำให้ลูกชายคับแค้นใจเพราะโดนหักหลัง
ปัญหาอะไรหรอก เมียเขาเล่นชู้ เมียเล่นชู้เมื่อคืนนี้ก็ไปตามเจอมันอยู่ด้วยกัน มันทำงานอยู่โรงหมู โรงกษัตริย์อะแล้วมัน
ตอนนี้ลูกสาวยังรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ประจำวันไว้ เมื่อวานนี้ก่อนจะตายก็มาขู่ฆ่าเธอ
พร้อมฝากบอกลูกสาวว่าให้หนีครบเจ็ดวันก็แล้วกัน
ยืนยันว่าลูกสาวไม่มีชู้แต่เลิกลากับผู้ตายแล้ว
จึงมาคบกับแฟนใหม่ เล่ ไหนขู่ฆ่าแม่เลยเหรอ ก็บอกใครบอกแม่ ก็บอกรู้สิ แม่ต้องรู้ไป
ฆ่าได้เลยแม่ไม่หนีด้วยฆ่ามาเลยคิดดีดีนะที่ผมผิดไปผมขออภัยบอกคิดดีดีคิดถึงลูกด้วยลูกสองคนคิดดีดีบอกไอ้เบนด้วยนะ

ทุกวันตีเช้าตีเย็นใครมันจะทนไหว
แผลมันจะหายเอาอีกแล้วแผลมันจะหายเอาอีกแล้ว

ในเมื่อลูกสาวแม่มันก็ปล่อยเข้าไป
พูดตรงหยาบอย่างเงี้แหละบอกว่ามัน
มันปล่อยมันไปเราหาเอาใหม่

วันนี้ได้ย้ายออกไปอยู่ห้องเช่าแห่งใหม่กับเพื่อนชั่วคราว
ยืนยันว่าฝ่ายหญิงเลิกรากับคนตายแล้ว
เพราะทนไม่ไหวที่ถูกทุบตีและทะเลาะกันมาโดยตลอด
ก่อนจะมาคบหากันราว สองถึงสาม สัปดาห์

เมื่อวานหลังจากมีปัญหาก็พยายามจะเคลียร์ให้จบ
แต่ฝ่ายนายุทธนาก็มีท่าทีจะทำร้ายฝ่ายหญิงอยู่ตลอด
จากนี้ยืนยันว่ายังจะคบหากันในฐานะแฟนต่อไป

ก็เลยเขาไม่มีใหม่เขาก็เลยมาหาผมอะไรอย่างเงี้ย

ก็เลยบอกแฟนว่าล็อกประตูนะเข้ามาแล้วอะไรอย่างนี้
อืมเขาทำลายพี่ไหม ไม่
ครับเขา มาคุยกับแฟน
เหตุการณ์นี้ฝ่ายหนึ่งต้องจบชีวิตตัวเอง

ขณะที่อีกฝ่ายต้องบาดเจ็บสาหัส
นับเป็นความสูญเสียที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน